ที่โคราชเมียมาร้องตำรวจ

แล้วมาชิงตัวลูกสาวขวบนึงไป

ไม่เอาแล้วช่วยเคลียร์ให้หน่อยได้ไหม

เพราะว่าฉันก็อยากได้ลูกสาวเนี่ย

อย่าโดนลูก

ใกล้ลูกทำไม เอาลูกไปนอน

น่ากลัวไหมล่ะ มีเด็กด้วย

อัน นี้ศอกอันนี้ศอก อันนี้ เพราะว่า มีดถืออยู่มือขวาใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เอามือซ้ายตบ

เข้ามาในห้องมีเมียกับลูกขวบเศษอยู่ในห้อง เห็นว่าผู้หญิงใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปก็เอาปลอกมีดปัดกล้องซะ
ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องบอกอย่าทำร้ายลูกนะแล้วภาพก็ตัดไป
ล่าสุดเจ้าของคลิปคือนางสาวจิราพรอายุยี่สิบเก้าปีไปพบตำรวจภูธรโชคชัย
จังหวัดนครราชศรีมาช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เล่าเหตุการณ์ในคลิปบอกว่าอยู่กินกับผู้ชายคนนี้มาสี่ปีกว่าแล้วคุณตำรวจ
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันหรอกนะ หลังมาทะเลาะกันทะเลาะกันเป็นสิบครั้ง
ที่ผ่านมาเธอบอกเธออดทนมาตลอดนะแต่คราวนี้สามีเนี่ยบุกมาพังประตูห้อง
แล้วใช้มีดขู่แล้วตบหน้าแล้วก็ชิงตัวลูกสาวไป เธอต้องมาแจ้งความ
ขอให้ตำรวจเร่งติดตามตัวสามีแล้วเอาลูกคืนมาให้ฉัน
เพราะตอนนี้สามีติดกัญชาด้วยแล้วก็ติดยาเสพติดด้วย นะฮะ
เกรงว่าเลี้ยงลูกได้ไม่ดีแน่อันนี้เมียพูดนะผมไม่ได้พูดนะฮะ
แล้วก็เธอเป็นห่วงลูกมากตำรวจเรียกมาเลยทงชัยมา
ทงชัยอายุยี่สิบแปดปีสามีมาสอบสวนเขายืนยันบอกว่า
เขาไม่ได้ถือมีดสปาต้าไปทำร้ายภรรยา
ก็ตอนนั้นประตูมันล็อกเขาก็เอามีดมางัดประตู
แล้วก็เอาตัวลูกสาวไปฝากไว้กับปู่กับย่าเลี้ยงเพราะว่ารักและเป็นห่วงลูกมาก
ซึ่งเชื่อว่าปู่กับย่าจะเลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดี ล่าสุดตำรวจเอ้ยคุยกันเถอะ
คุยกันจะได้ไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลคุยกันตกลงกันได้ครับ
ตกลงกันได้ยังไงฝ่ายชายก็ยอมให้ฝ่ายหญิงเธอมารับลูกไปอยู่ด้วยได้นะ
ส่วนฝ่ายหญิงก็ยอมบอกเธอก็มาเยี่ยมลูกได้ตลอดเวลานะ
ทั้งคู่ยืนยันว่าจะไม่กลับไปคืนดีกันเด็ดขาดนะครับ
ไม่คืนดีกันก็ผลัดกันเลี้ยงลูกแบบนี้แหละ นะ ครับ
เพราะว่าไอ้ข่าวไปง้อขอคืนดีกันทีไร จบไม่สวยสักที